นี่ไงสวัสดีค่ะ

เขานัดคุณลักษณะเหมือนให้คุณมาบินทบาทด้วยไง
ก็เห็นเพิ่งไปบวชมา
ก็เลยไม่เป็นไรก็เลยแบบว่างั้นขอกลับไปนอนในรถต่อ
นี่ตื่นยังหรือเดินละเมิน

มาวันนี้เล่ามาสิมาไหม
คือพี่เปิ้ลเนี่ยจะมาทำรายการให้กับทางไทยรัฐทีวี

ก็เป็นรายการเก่าที่เขามีอยู่แล้วนี่แหละ

ทำไมอะ ก็เป็นเป็นหน่วยเสริม

อ๋อ ฉันก็ว่าฉันก็ได้ยินชื่อนี้อยู่

แล้วก็มา เหมือนกับเออ
ถ้าทำแล้วก็คิดด้วยว่า
ถ้าเกิดจะเล่ายังไงให้มันสนุกขึ้น
ให้มันถึงตัวขึ้น

เก้าโมงสิบห้า สด สด จากเช้าข่าวชัด กี่วัน

ใช่ คือพี่ตัวพี่เองทุกวันเลยสด
ใช่ เพราะว่าเกิดมาเราคือ
ซึ่งมันต้องทำทุกวันทุกวันอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรา ไม่เคยทำ อยากทำ

ไม่งั้นก็จบเรียนจบมาก็เป็นพนักงานบริษัทไปแล้วถูกไหม

แต่พอมาวันนี้เนี่ย มันมีความรู้สึกท้าทายเหมือนกันอืม
ที่ทางไทยรัฐเนี่ยเขามอบโอกาสนี้ให้กับเรา ใช่ไหมแล้วก็มา อืม

คือจริง ไปหลอกเมียนะขอซื้อเจ็ตสกีราคาถูกนะ
แล้วไปซื้อแพงมาเมียด่านะ เออ โอ้ยเมียเขารัก

เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออมาทำก็เลยลองลองดูนะ

เราอยู่วงการบันเทิงนี้มา สามสิบ ปี
ถึงแล้ว นานมากเลยแก ใช่ไหมฮะฮะ
ผมเข้าเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งนะเรียนมาปีหนึ่ง

กรรมการเป็นใครวะ เลือกมาเนี่ย งงอะไร
ยามาดาชิโดมอนแมน
ขึ้นหน้าปกไอ้ มันจะโอ้โห วัยน่ารัก

แต่ละเล่มนี่พูดมานี่ปวกขึ้นทั้งนั้นเลย อุ๊ยเธอ คือ อย่า

เราก็เข้ามาแล้วเรารู้สึก มีตัวอย่างเหรอ เดี๋ยวนะ นี่ยังไม่ถึงเนื้อรายการเลยเนี่ยที่พูด รายการเนี่ยสรุปมันเป็นแบบ เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว
คือนี่เราอยู่วงการมา สามสิบ ปีเราเราเรามองเห็นไงอยู่วงการบันเทิงมาก็มองเห็นรู้จักพี่น้องคนเยอะ
แล้วมันเหมือนกับเหมือนกับเราจบมหาลัยไปแล้ว
มหาลัย ตอนนี้น้องรักใครเลิกใคร ยินดี เสียใจอะไรยังไง เออ ดีดีดีดีชอบจังเลย สดยังไงคุณต้อง คุณก็ต้องออกพื้นที่ไปเจอเขาตัวจริง
ไม่ไม่ไม่อ่านในสตูสิ

อายุขนาดนี้ให้ออกไปพื้นที่อีกโอ้โหตาย
ก็จะมีทีมงานเนี่ยออกไปออกไปแล้วก็คือคือ
มันเป็นมันเป็นการสัมภาษณ์สด
งั้นขอดูหน่อย ดูดูตัวอย่าง เออไหนดูหน่อยสิ สัมภาษณ์สดแต่ไม่ใช่เสียงอย่างเดียว
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะไปถึงนั่นอย่างนี้

กับบทบาทหัวหน้าทีมเผือกเฉพาะกิจ
สองสาวใบตองเชอรี่
ที่จะ ทำให้ข่าว บันเทิงสุดแซ่บยิ่งกว่าครั้งไหนทำไมเขาสูงกว่าแกวะ
อันนี้คุณไปอย่างนี้เลยเหรอ ปึ๊บ

ออกไปตามวูดดี้ สตูสู่สนาม
กับปฏิบัติการพิเศษแบบ
นี่คือไทยรัฐทีวี
อย่างนี้เลยเหรอ เป็นผัวหรือเป็นเมียครับ คุณแล้วคุณก็โทรคุยด้วยอย่างเงี้ย

นี่ที่ อาร์ ซี เอ ใช่ไหม รอยสัก
ประตูอย่างนี้จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยว

จริงอยู่ที่ตัวไม่เกี่ยงสถานที่
ทุกเช้ากับบันเทิงไทยรัฐ

อยู่ที่ไหนเราไปหาเอง

พี่เอาไอ้โดรนนั้นบินมาบ้านผมนะ
เฮ้ย จะมาโทรโทรให้หนุ่มทำอะไรอยู่วะอยู่กับ

ตี แตกเงี้ย ใจ ใจร้ายขนาด
นาดนั้นเลยเหรอ อย่าพี่อย่างนี้มัน

ไปเยี่ยมหาถามสารทุกข์ถูก

อยู่กับน้องบนห้องไงพี่
อันนี้ดีแล้วค่ะนี่หนุ่มเหมียวดีแล้วค่ะ
จะได้มีคนมาทำคดีแทนจะได้โดนแทนไปบ้าง
เริ่มเมื่อไหร่ ช่วงนี้รับมา เยอะละเราไม่ ได้โหดร้ายขนาดนั้น

ริง ๆ สมมุติเอ้าวันดีคืนดี เวลาเก้าโมงสิบห้าเนี่ยถึง
มาเลย ไม่สนใจอะพี่สนใจเวลาเขาอยู่กับเด็ก

พี่ไม่สนใจเรื่องมันจ๊อกกี้ไม่สนใจเรื่องมันอยู่กับใคร

เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่

สิบสอง เอาวันจันทร์ที่สิบสอง โอเค นี้แล้ว
เราอาจจะได้ดูข่าวแรกเลยนะฮะ

ดีๆ ระหว่างที่ศาลกำลังพิพากษาอยู่นั้น

กล้องโผล่มาจาก นี่เลย พี่เล่นพี่เล่นเลยฮะ เราโชคดีมากเพราะว่าเราเนี่ยสงบเสงี่ยมมานาน ว่าโดนตั้งแต่ตอนนี้เลย
คุณตามด้วยคุณมิ้วคุณมิ้นนะครับก็จะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ พูดพูดไปจนปิดรายการ
เดี๋ยวพูดไปเรื่อยๆไป ตัดไปเองอะ เออไม่รู้ รู้สึกยังไงที่มาตั้งแต่ตีสามแล้วออกอากาศแค่ห้านาทีแล้วพี่ก็ต้องกลับ ไม่นี่หมดแล้วเหรอเนี่ย อ้าวเนี่ยสดจะเป็นอย่างเงี้ยระวังไว้ดี ถ้าไม่ถ้ามัวแต่ยืดยา ไม่เอา นี่คุณ โทรหาเอาก็ได้นะ
ที่ผมกำลังจะทำเนี่ย บันเทิงไทยรัฐนะ คุณไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอเซเลบมานั่งรอแหกขี้ตารอเสียเวลาที่อีกหน่อยบันเทิงไทย

อยู่ที่ไหนเราจะไปถึงที่นะ
ไม่ต้องมาเสียเวลาทำอะไรบ้าๆอย่างนี้